คือรายงานบางส่วนที่ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้ว
เขาก็มาบอกเล่าเรื่องราวที่เขาประสบ
ที่เขาเจอจริงในภาวะสงครามให้เราฟัง
หนึ่งในนั้นคือคุณสุชาติจันบางนะคะชาวหนองบัวลำพูค่ะ
เดินทางกลับมาเนี่ยเล่าให้คุณบอมอภิวัตฟังเลย
บอกโอ้โห ตัวเขาเนี่ยทำงานอยู่ในพื้นที่สีแดงแดงแจ๋เลย
แดงแจ๋เลยเหรอ พื้นที่อันตรายเลยค่ะคือมันก็ยังมีการสู้รบกันอยู่นะตอนนี้
ตอนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยมีการอบพยพกันออกมาจากพื้นที่
ก็เลยปลอดภัยกันเขากับกลุ่มเพื่อนจริงมีเก้าคน
แต่แสดงความประสงค์อยากจะกลับไทยแปดคน

เหลืออีกสี่ที่กำลังจะกลับในรอบถัดไป

เขากำลังเดินเก็บมะเขือเทศอยู่ในสวนเลยนะ
แล้วก็มีสัญญาณแจ้งเตือนเลยบอกทุกคน

พอเข้าไปหลบในบังเกอร์ได้ปุ๊บโอ้โหตู้มต้ามตู้มต้าม
เสียงระเบิดเสียงปืนนี่ดังสนั่นไปหมดเลย

เขาก็ค่อยแบบโผล่หัวออกมาดูว่ามันเป็นยังไงแบบไหนบ้างแล้ว
พอมีเสียงปืนเสียงระเบิดอีกลบเข้าไปอีก
เขาบอกใช้ชีวิตอยู่แบบนี้พี่อุ๋ย

ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เลยค่ะวิ่งออกมาดูเสร็จปุ๊บวิ่งเข้าไปหลบ
วิ่งออกมาดูใหม่วิ่งเข้าไปหลบอยู่แบบนี้
ทุกอย่างสงบลงจริง
เพราะดีที่เขากับเพื่อนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เลยค่ะ
ได้ยินเสียงครับ

คือว่าตอนที่ว่าเกิดเหตุนี่มันประมาณในหกโมงเช้าผมยังนอนอยู่
ที่แรกพี่ชายเขานึกว่าผมเปิดเพลง
แต่ไม่ใช่ออกมาดูตอนเช้าเป็นเสียงระเบิดยิงกันอยู่ข้างบน

ครับผมแต่ว่าอยู่แคมป์สองคนไม่ยอมออกอยู่ที่เดิม
วันนี้ทุกคนบอกดีใจมากที่ได้กลับบ้านแล้ว
ส่วนในอนาคตถามว่าถ้าเหตุการณ์สงบกลับไปอีกไหมพี่

เขาบอกว่านายจ้างเขาค่อนข้างใจดีแล้วรายได้มันก็ดี
นายจ้างก็ดูแลค่อนข้างดีด้วยเขาบอกว่าเขาจะกลับค่ะ
อีกคนนึงคุณพีรพลแซ่หยางนะคะชาวเพชรชบูรณ์อายุยี่สิบหกปีค่ะ
คนนี้จ่ายเงินซื้อตัวเครื่องบินกลับเองเลยไม่ลงไม่รออะไรทั้งนั้นแหละ
เดินทางถึงอาคารผู้โดยสารปุ๊บครอบครัวมารอรับนี่
โผล่กอดกันร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลเลยนะคะ
แม่นี่กอดทั้งน้ำตาเลยลูกชายก็ปลอบแม่บอกเออแม่ปลอดภัยแล้วนะ
กลับบ้านแล้วนะ คือแม่บอกดีใจมากที่สุดแล้วดีใจจนไม่รู้จะพูดออกมา
บรรยายออกมาเป็นคำพูดยังไงดีที่ลูกเนี่ยปลอดภัยแล้วก็กลับประเทศไทยมาได้
แม่ก็เลยตั้งใจมารอรับเลยเนี่ยค่ะ
อย่างที่บอกเขาก็ตีกันอยู่บ่อยเนาะระหว่างอิสราเอลกับฮามาส
นะคะเขาบอกเขาก็เคยเห็นตั้งแต่ตอนไปทำงานแรกแล้วล่ะ แต่มันไม่ได้หนักเหมือน
ครั้งนี้ไง ดูสิเอ้า นั่นนั่นเห็นเห็นแดงแดงเมื่อกี้นั่นไหม โอ้โหนี่ โอ้โห
นั่นร่มร่อนกลุ่มฮามาสนะคะใช่มากันเข้ามาดื้ออย่างนี้เลย
พี่อุ๋ยเขาบอกมันไม่ได้โหดเยี่ยมไม่ได้หนักอะไรขนาดนี้อะ
ตอนที่เขาไปอะแล้วตัวเขาเนี่ยอยู่ห่างจาก
ฉนวนกาซ่าสิบกิโลเมตรเขาบอกเหตุการณ์มันน่ากลัวมาก
ไม่คิดอยากจะกลับไปที่นั่นอีกแล้วเพราะขณะช่วงสงครามอะ
จ้างยังบังคับให้เขาทำงานต่อท่ามกลางสงครามเลยเขาเลยหนีงานเลยนะคะ
อืมเมื่อวานคือตัดสินใจหนีออกจากงานแล้วซื้อตัวเดินทางกลับไทยเลย

มันก็หนักอยู่ครับ ครับ คนไทยที่กลับมานี้
คือซื้อตัวกันเองกลับมาหลายคนใช่ครับซื้อตัวกัน

ได้รับบาดเจ็บอะไรตรงไหนไม่ไม่มีครับ
อาการที่นู่นเป็นยังไงบ้างคนไทย
มันก็มีพื้นที่แย่แล้วก็พื้นที่ดีอยู่ปลอดภัยก็
มีครับ คนไทยบาดเจ็บหรืออะไรเยอะไหม เยอะครับ.

แล้วเขาอยู่พื้นที่กันยังไงใช้ชีวิตกันยังไงตอนนี้ ก็
อยู่แบบระแวงครับนายจ้างก็ให้ไปทำงานอยู่แล้วครับ

ครับเขาบอกให้ไปทำถ้าเราไม่ทำก็ อยู่ที่ว่าเขาจะไล่ออกหรือไม่ไล่กัน
เราก็ถามนะคะว่าเอาจริงราคาซื้อตัวกลับเอง
ในช่วงสงครามแบบนี้แพงไหม
คุณพิรพลบอกว่า เมื่อวานแรงงานที่เดินทางกลับมาก่อนเนี่ย
จองตัวราคาอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ
เขาก็สอบถามชาวอุดรธานีอีกคนนึงที่ซื้อตัวกลับมาเอง
คุณธนสิทธิ์ทองสงครามวัยยี่สิบห้าปี

ค่ะขึ้นมาเท่านึงค่ะ

เพราะตอนนี้มันสถานการณ์มันน่ากลัวจริงกลับดีกว่า

ห้าหมื่นไทยครับ ครับ ห้าหมื่นไทย คือตัดสินใจกลับไปมากี่ปีแล้ว ผมเพิ่งไปปีกว่าครับ ปีกว่าครับแล้วนายจ้างเขาว่ายังไงบ้าง เขาก็โอเคพี่เดินเดินเรื่องให้ครับ เดินเรื่องให้เลยครับถือว่าดีแล้วเห็นคนไทย

คุณรัชชานนท์ศรีนุกุลวัยสามสิบสามปีชาวสกลนคร
เขาบอกเขาอยู่เมืองนิติวุฒิคนไทยใน
อยู่กันหกคนไปทำงานสวนมะนาวได้สองปีครึ่ง
ซื้อตัวห้าหมื่นกลับมาเหมือนกัน
เขาบอกว่าตัวน่ะหาไม่ยากหรอกแต่มันแพง

แล้วก็มีคนไทยอีกหลายคนนะคะที่อยากเดินทางกลับประเทศ

เลยอยากให้ทางภาครัฐเข้าช่วยเหลือหน่อย
เพราะสถานการณ์ตอนนี้เริ่มกลับมาตรึงเครียดอีกแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าจะทวีความรุนแรงไปถึงขนาดไหนค่ะ
ก็อย่าลืมเก็บตัวเก็บใบเสร็จเอาไว้นะ

เอาไปเบิกได้เห็นบอกให้ไปยื่นที่แรงงานจังหวัดได้เลยนะ

กลับบ้านก่อนเจอญาติพี่น้องกินข้าวกินปลานอนหลับพักผ่อนก่อน

แล้วก็พรุ่งนี้ก็เอาตัวไปยื่นที่แรงงานจังหวัดเอาไว้ก่อน
มาแพงเลยตอนนี้น่าจะเห็นใจกันหน่อยนะ

เราก็ไม่รู้มันแพงเพราะอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะ